นี้พอปรากฏออกมาเนี่ยคนก็หวาดเสียวกันนะคะ เพราะ ว่าที่กระบี่เขาจะมีผาหินที่ให้นักท่องเที่ยวได้ไปปีนเล่นได้นะคะอา ครับ
แต่ว่าภาพที่เห็นอันนี้ค่ะคือนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวคนนี้คือปีนขึ้นไปแบบตัวเปล่าเลย

ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเลยเนี่ยค่ะคนก็กังวลกันเพราะว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะมันเป็นจุดที่คือถ้าเกิดอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ย อันตรายเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เป็นภาพที่สร้างความหวาดเสียวมาก
ในเฟซบุ๊คอ่าวนางโลโคนะคะลงภาพนี้เอาไว้ค่ะ
การปีนผาหินปูนที่เกาะแห่งหนึ่งที่อ่าวไร่เล
ข้างล่างก็มีเรือจอดอยู่ด้วย
มีเพื่อนชาวต่างชาติสองสามคนตะโกนเชียร์อยู่ข้างล่างค่ะ
ทางอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีพูดถึงเรื่องนี้เลยบอกว่าจะตรวจสอบนะคะ
เพราะว่าปีนแบบนี้เนี่ยอันตรายนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องตามตามตัวเจ้าของเรือลำนี้ค่ะ
มาสอบถามข้อเท็จจริงว่าเกิดขึ้นที่ไหนนะคะ
แล้วก็จะดำเนินการตามระเบียบของกรมอุทยาน
แต่ก็ฝากไปถึงทางผู้ประกอบการเรือนำเที่ยวท้องถิ่นด้วย
ก็ต้องช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยดูนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
อย่าให้ทำอะไรในลักษณะนี้เพราะว่าอันนี้ถือว่าฝืนกฎ
เป็นการฝ่าฝืนกฎและถ้าพบเห็นพฤติกรรมแบบนี้ก็ต้องช่วยกันห้ามปราม
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยผู้ประกอบการเองก็จะมีความผิดไปด้วยนะคะ
จริงแล้วมันไม่ได้เสี่ยงหรือว่าอันตรายเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ไปปีนอย่างเดียว
แต่การปีนป่ายแบบนี้จะไปรบกวนธรรมชาติของสัตว์
คือนกบางชนิดเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงฤดูขยายพันธุ์
เจอแบบนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบกับพวกมันด้วยนะคะ
ผู้ประกอบการต้องไม่กลัวเสียลูกค้านะครับกรณีแบบนี้
เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเกิดเหตุปั๊บเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะเสียลูกค้าจริง
ต้องช่วยกันเตือนช่วยกันห้ามนะครับ